คุณอันนี้ตบให้สลายไขมันหรือเปล่าคะท่านี้ พยายามอยู่แต่ก็
ไม่ค่อยจะช่วยเท่าไหร่ไม่ค่อยช่วยเท่าไหร่
มาดูเรื่องแรกกันก่อนจะพาไปทานก๋วยเตี๋ยวนะครับ
เตี๋ยวร้านนี้ชื่อเขาไม่ธรรมดาจริงที่จังหวัดอำนาจเจริญ

ชื่อเขาแปลกก๋วยเตี๋ยวเต๋ปลา

อาจจะฟังดูโหดแต่ก๋วยเตี๋ยวร้านนี้เนี่ย
เป็นโอ้โหรสชาติเนี่ยถูกปากถูกใจ
แล้วก็ชื่อว่าเต๋ปากแบบนี้เนี่ย

เออมันเตะปากเตะตาเพราะว่าเป็นภาษาถิ่น
ถ้าเป็นไทยกลางก็จะเตะปากเตะตา

แค่ได้ยินชื่อร้านนี่ก็ถือว่าต้องไปลองกันแล้วนะครับคุณผู้ชมครับ
อำเภอพนาจังหวัดอำนาจเจริญ อืม
โอ้โหลูกคง ลูกค้านี่แน่น เอียดเลยนะครับ แน่นเลยอะ
แล้วก็มีทั้งลูกค้าประจำลูกค้าขาจร
แวะเวียนกันไปอุดหนุนแน่นร้านครับ
นายธนวัฒน์แก่บุตรอายุสี่สิบปีเจ้าของร้านบอกว่า
สาเหตุที่ตั้งชื่อร้านว่าเต๋ปาก
มาจากการจินตนาการของตัวเองล้วนครับ
หากจะตั้งชื่อร้านนะครับที่จะทำให้ลูกค้านั้น
ติดตาติดใจสะดุดตาต้องตั้งชื่อให้แบบว่าแปลกหน่อย
ให้คนแบบเอกใจหน่อยให้ คนรู้สึกสงสัยกันนิดนึงถูกต้อง
จะได้เข้ามาในร้านไงว่ารสชาตินี่มันเป็นอย่างนั้นจริงหรือเปล่า
ลูกค้าเขาเลยตัดสินใจเข้ามาในร้าน
เพราะว่าเจอกับชื่อร้านที่ว่าเต๋ปากนี่แหละครับ
เต๋ปากเป็นภาษาอีสานเขาแปลว่าถูกปากถูกใจ
เตตาก็ถูกตาต้องใจ ประมาณนั้น
ไม่เกี่ยวอะไรกับการจะไปเตะตาเตะปากนะ
จริงก็คือเตะตาเตะใจอะไรประมาณนี้
ถูกต้องครับมันเป็นโซโลแกนของเขา
รสชาติเต๋ปากคนขายเต๋ตานี่ลูกค้าก็ติดใจครับ

ส่วนเมนูก็มีให้เลือกทั้งก๋วยเตี๋ยวน้ำตกก๋วยเตี๋ยวต้มยำเส้น
เล็กเส้นหมี่วุ้นเส้นและเส้นบะหมี่นะครับ

ขายในราคาเขาบอกว่ามีราคาแบบที่เขาตั้งขึ้นมาเอง
ก็คือราคาปากบวม วงเล็บธรรมดา
ก็คือราคาธรรมดานั่นแหละ สามสิบห้า บาท

ถ้าปากแตกก็คือพิเศษสี่สิบบาท

คือถ้าโดนเตะเนี่ยปากบวมนี่คือธรรมดา
แต่ว่าถ้าปากแตกเนี่ยไม่ธรรมดาแล้ว

ลองชิมกันหน่อยผมเชื่อว่ารสชาติมันน่าจะออกแซ่บๆหน่อย
ใช่เห็นพริกเมื่อสักครู่นี้แล้ว
ลูกค้าที่มาลองชิมต่างบอกว่ารสชาติเนี่ยแซ่บจี๊ดจานนะ

เต๋ปากสมกับชื่อร้านจริง

ขายได้วันละหลายร้อยชามเลยทีเดียวนะ

ขอเส้นเล็กสักหนึ่งชาม
ได้เลยเดี๋ยวจัดเต๋ปากให้เลย
ยังไม่อยากโดนเต๋
ตตาได้อยู่แต่อย่าเตะปากไม่ได้

แต่ว่าต่อไปยังมีเรื่องของบะหมี่ต่อ
ยังมีเรื่องของชามยักษ์ด้วยคุณผู้ชม
ไม่ใช่ก๋วยเตี๋ยวไม่ใช่บะหมี่ธรรมดานะคะ
เพราะว่าธรรมดาเราไม่นำเสนออยู่แล้วจ้า
วันนี้พามานำเสนอบะหมี่ชามยักษ์
แต่ไม่ได้บะหมี่ธรรมดาคือมันเป็นถาดยักษ์
ที่คุณผู้ชมไม่สามารถไปคนเดียวแล้วทานได้แน่นอน
บอกว่าอย่างน้อยนะสิบถึงสิบห้าคนเอาสิ
ไปกันที่จังหวัดสุราธานีกันเลยคุณผู้ชมค่ะ

แปลว่ารับประกันความอร่อยรสชาติด้วย

แหละลูกค้าแห่ไปลองชิมก๋วยเตี๋ยวชามยักษ์หลากหลาย
เมนูของร้านบะหมี่เติบอร่อยติดดาวนะคะ
อยู่ที่ถนนดอนนกซอยสิบเก้าอำเภอเมืองสุราธานี
นี่ขนาดเขาบอกว่าเพิ่งเปิดได้เพียงแค่เดือนเดียวนะคุณนะ

เดือนเดียวคนแน่นมากโดยส่วนใหญ่นะคะ

คือมันเป็นภาษาน่าจะเป็นภาษาใต้ดิฉันคาดว่าอย่างนั้น

แต่ดิฉันอาจจะออกเสียงไม่ถูก

ใหญ่มากนะเกินฟุตนึงอะ

ใช่มีทั้งเส้นหมี่หมูแดงเกี้ยวหมูลูกชิ้นปลาไข่ต้มกระดูกหมู

ไข่เยอะมากไข่ใหญ่มากเยอะแน่นโอ้ตู้มค่ะคุณค่ะ
ต้องบอกเลยว่าเห็นแล้วตกใจ
เสิร์ฟมาพร้อมนี่ค่ะน้ำซุปถ้วยใหญ่นะคะ
ให้ลูกค้ารับประทานกันอย่างเต็มที่ในราคาถาดละหกร้อยบาท
โอ้โห แต่ทานกันหลายคนหารกัน

บะหมี่เยอะมากกี่ก้อนก็ไม่รู้เนี่ย
นี่แหละค่ะคุณผู้ชมค่ะด้านนางสาวกฎชกรสังคง
หรือว่าคุณนิวอายุสามสิบสี่ปีเจ้าของร้านเขาเล่าว่า
ก่อนหน้านี้นะคะขายบะหมี่ชามปกติเหมือนร้านทั่วไปแหละ
แต่ว่าทางร้านคิดทำบะหมี่เติบ
ซึ่งมาจากภาษาถิ่นที่แปลว่าใหญ่
เนื่องจากว่าที่ร้านจะมีนักเรียนมาทานกันกลุ่มใหญ่เป็นประจำ

ก็เลยท้าทายเจ้าของร้านบอกว่า
ให้มีการทำชามใหญ่แบบจัดเต็มให้หน่อย

เฮ้ยแน่จริงเอามาเลยชามใหญ่ ชามใหญ่ๆเลยเดี๋ยวกินเลย
เป็นจุดเริ่มต้นนะคะของการทำบะหมี่ใส่ถาดที่มีขนาดตั้งแต่
เขาเรียกว่าหมี่ถาดอนุบาลใช้บะหมี่สามก้อน
ขายเด็กอนุบาล อันนี้เด็กอนุบาลสามก้อนเบา
มีเติบหรือว่าหมี่ใหญ่ห้าก้อน
อันนี้มัธยม ประถมประถมอันนี้ประถม
และหมี่เท่าเทนหรือว่าหมี่ใหญ่มากสิบก้อน
ระดับมหาลัยหรือยัง มัธยมมัธยมเลย
เลย เออไม่ต้องมหาลัยเขาไม่ทานกันแล้วมหาลัยไม่ทานกัน

ใช่แล้วค่ะแล้วก็หมี่ถาดหายเอิดหรือว่าหมี่หายซ่า
ที่ใช้เส้นบะหมี่น้ำหนัก หนึ่งจุดห้า กิโลกรัม
ใส่ถาดขนาดสิบแปดนิ้วคุณคะสามารถทำให้คนแบบกินเนี่ย
เขาบอกว่าคนที่ซ่าหายซ่ากันไปเลย
ใครมาท้าทายมาซ่ากับเขาเนี่ยนะ

หากว่าใครอยากกินเมนูใหญ่สุดต้องมา สิบถึงสิบห้า คนถึงจะกินกันหมด
อันนี้ก็คือเป็นระดับมหาลัย

มาเต็มมากน้ำหนักบะหมี่ หนึ่งจุดห้า กิโลกรัม
คุณขาทานคนเดียวไม่ไหวจริงถาดใหญ่มาก
นอกจากหมี่เติบแล้วจริงทางร้านก็ยังมีชามธรรมดานะ
ให้กับลูกค้าที่สำหรับมาทานคนเดียว
ลองรสชาติที่รับรองเลยว่าอร่อยสมกับชื่อร้านอย่างแน่นอน
ไม่ใช่ใหญ่ธรรมดาอย่างที่บอกไป
ใหญ่แล้วคุณภาพดีแล้วก็รสชาติอร่อยคุ้มค่า
มีให้เลือกหลายไซส์ตั้งแต่อนุบาล ยันมัธยมยันโอ้เยอะแยะมาก
เดี๋ยวจะยกทีมงานไปเหมาไปที่ร้านเลย

ไปคนเดียวไม่ ได้ ต้อง ไปกันเป็นทีมเป็นชุดฮะ ไม่ ได้ ค่ะ
โอ้โห ทานของขาวมาแล้ว

ขนมพื้นเมืองแนรำหรือว่าที่
หรือว่าที่เรียกกันว่าขนมเจาะหูเขาบอกว่าเป็นขนมโบราณ เป็นไงล่ะเป็นขนมโบราณนะครับคุณผู้ชมครับมีมากว่าร้อยปีแล้วไปดูกันหน่อย เจาะหู
เป็นอย่างไรนะครับที่จังหวัดสตูน นี่เลยกำลังทอดกันเลย มันเป็นยังไงคะดิฉันก็ไม่เคยได้ยินเหมือนกัน เพราะฉะนั้นไปดูกันหน่อย

ที่นี่เลยชาวบ้านหมู่สิบตำบลโคนดวน
ควนโดนขออภัยครับตำบลควนโดนนะครับ
จังหวัดสตูนช่วยกันทำขนมแหน่รำหรือว่าขนมเจาะหูนะครับ
ซึ่งเป็นขนมโบราณสืบทอดมาจากบรรพบรุษ

ส่วนใหญ่จะทำในช่วงงานบุญโดยเฉพาะงานเดือนสิบครับ
เรื่องนี้นะครับผู้สื่อข่าวเราก็ไปถามคนนี้
นางกะลิยะแซะอามาอายุห้าสิบสองปี
บอกว่าช่วงหลังเนี่ยมีคนทำขนมชนิดนี้น้อยลงครับ
จึงได้สาธิตวิธีการทำในงานหรือว่ากิจกรรมต่างในหมู่บ้านนะ

จะเริ่มจากนำน้ำตาลแดงครับไปเคี่ยวให้เหนียว
กรองเอาเศษออกแล้วนำแป้งข้าวเจ้าครับไปผสมนวดให้เข้ากัน
จากนั้นครับก็นำน้ำมันมาทาในถาดหรือว่าใบตองนะครับ
แล้วก็นำแป้งไปปั้นเป็นก้อนกลมนะครับ
แล้วกดให้แบนบนใบตองหรือว่าถาด
จากนั้นครับก็เจาะรูตรงกลางนี่แหละ
มันเป็นที่มาของขนมเจาะหู
มันจะมีรูคล้ายโดนัทคุณผู้ชมครับ
ก่อนนำไปทอดในน้ำมันร้อนนะครับ
ก่อนที่จะเสด็จน้ำมันแค่นี้ก็พร้อมที่จะเสิร์ฟแล้วล่ะ
ขนมแหน่รำนะครับจะมีลักษณะกรอบนอก
ส่วนข้างในจะเป็นเนื้อสายรสชาติหวานหอม
นิยมทานกับชาหรือไม่ก็กาแฟครับ
ทำใหม่แล้วกินแบบร้อนแบบนี้นะคุณจิบกับชานะ
โอ้โห เป็นไง อิ่ม ลักษณะคล้ายโดนัทอย่างที่คุณบอก
จริงแล้ววิธีการที่เขาเจาะรูเนี่ยที่เขาถามทำไมโดนัทถึงต้องมีรู
เขาเจาะรูเพื่อที่ให้ข้างในมันสุกคุณผู้ชม
ไม่อย่างนั้นเนี่ยข้างในมันอาจจะไม่สุกนี่ก็อาจจะเป็นวิธีการคล้ายกัน
เพราะว่าต้องนำไปทอดเพราะท่านทอดนานเกินไปมันก็เกรียมมันก็ไหม้
มันก็เป็นขนมที่ไม่อร่อย เออมันก็จะไหม้ง่ายแค่นั้นเอง
เอาล่ะมาถึงของหวานไปทานของหวานกันต่อเลยอันนี้ดิฉันภูมิ
ใน ช่วง ตลอดกิน นำเสนอมากตลอดกินวันนี้ค่ะดิฉันขอเกาะล้อรถคุณชนะไปอีกแล้วเ พราะว่าเมนูของหวานดิฉันก็จะต้องเกาะไปด้วยอย่างแน่นอนใช่ แล้วอะ จะพาไปที่ถูกต้องไม่มีน้องใบตองไม่ได้ไม่ งั้นเดี๋ยวมันจะไม่หวานคราว
ว่าช่วงนี้ประเทศไทยของเราจะยังมีฝนตกลง
มาบ้างแต่อากาศก็ยังร้อนอยู่ดี
ไปทานของหวานวันนี้เนี่ยต้องชวนสาวไปด้วย
น้องใบตองของเราชื่นชอบของหวานเป็นอย่างมาก

แต่ว่าโอ้โหรอนานเหลือเกินยังไม่มาสักทีเดี๋ยวโทรตามซะหน่อย
ไม่รู้ไปอยู่ที่ไหนนะครับน้องใบตองเนี่ยไม่ได้เรื่องเลย
ต้องให้มารอตลอดร้อนก็ร้อนคุณผู้ชมครับ
มาสักทีสิเดี๋ยวโทรตามซะหน่อยอยู่ไหน โอ้ย
รอจนเหงื่อแตกเหงื่อแตนหมดแล้วจักแร้เปียกหมดแล้วเนี่ย

โอ้โห จะไปทาน ของหวานทั้งทีเตรียม กินใหม่
เล่นทำดีท็อกเลยเหรอ ถูกต้อง ดูสิแบ๊วมาก

คุณผู้ชมก็พร้อมแล้วเหมือนกันเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราไปตลอดกินกันเลยครับ

รถของเราพร้อมอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเราไปกันเลยครับ
คราวนี้พร้อมเลยนะ
พร้อมมากครั้งที่แล้วคุณให้ฉันวิ่งตามฉันเหนื่อย

เร็วๆหิวของหวานหิวของหวาน

โอ้โหท้องร้องจ๊อกตลอดทาง

ใครบอกง่วง ผมนี่แหละผมนี่ง่วง
น้อย ไม่ง่วงเลยนะหน้าตาปลือๆอย่างนี้ ฉันไม่ง่วงเลย

คุณผู้ชมครับตอนนี้เราอยู่ที่ร้านบาบูแบร์แล้ว
และตอนนี้ผมก็อยู่กับเจ้าของร้านคุณดุดนะครับ

ไปร่วมทำเมนูเด็ดของร้านนี้

ร้านนี้จริงๆแล้วมันเป็นแฟรนไชส์ครับ

มาเริ่มทำที่ตลาดกลางลาดสวายคลองสี่
เพราะฉะนั้นผมขออนุญาตชิมชามะลิ

อันนี้เป็น honey toast สตรอเบอรี่ครับ

เมนูแรกผ่านไปแล้ว
ต่อมาเมนูที่สองโอ้โหดูแล้วก็

วอฟเฟิลชาเขียวสตรอเบอรี่ครับ

มาแล้ว
แสดงคุณผู้ชมค่ะวันนี้จะพามาทำเมนูที่มีชื่อว่า

พี่ดุดครับพูดถึงเส้นทางในการมาที่ร้านเราหน่อย

ร้านจะอยู่ตลาดกลางราชสวายครับคลองสี่
อยู่ระหว่างเส้นลำลูกกาทะลุกับเส้นธัญบุรีครับ

ถ้าเป็นวันธรรมดาจันทร์ถึงศุกร์เปิด

ถ้าเป็นเสาร์อาทิตย์ก็เก้าโมงถึงสามทุ่ม

ตลอดกินของเรามาแล้ว
เพราะฉะนั้นคุณผู้ชม มาแล้วหรือยังสำหรับในช่วงนี้ต้องขอขอบคุณพี่ดุดมากเลยนะค คุณล่ะ
เอาล่ะวางเรียงรายอยู่แบบนี้

ญาต ขออนุญาตเก็บให้หมดก่อน
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเสร็จจากตรงนี้แล้ว

คุ้มมากโดยเฉพาะสาวของหวานสายหวาน รสชาติที่เรา
ทานไปเมื่อสักครู่เนี่ยบอกกันนิดนึงแล้วกันรสชาติมันหอมหวาน
สายหวานอยู่แล้วข้าวไม่ค่อยทานทานแต่ของหวาน
แล้วก็เป็นเบาหวานในที่สุด

ทั้งนี้ทั้งนั้นเดี๋ยวเราพักกันสักครู่คุณผู้ชมครับ
ช่วงหน้ายังมีอีกหลายเรื่องราวให้ได้ติดตามกันครับ